เริ่มต้นด้วยประเด็นภายหลังจากที่มีกระแส
ขอให้ชะลอการแต่งตั้งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นั้น

ขอดูข้อกฎหมายและสถานการณ์ก่อนครับ
สถานการณ์ดูความเหมาะสม ถ้ายังมีขัดแย้งอยู่ก็มีปัญหาก็ต้องทำให้มันคลี่คลายให้ได้ก่อน โอเคนะ ส่วนทางด้านของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่าหากจะชะลอการแต่งตั้งต้องไม่ใช่เพราะกระแส
แต่ควรมาจากเหตุผลอื่นที่ฟังขึ้น
ซึ่งตามมาตราเจ็ดในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สองปี สองพันห้า
การชะลอทำได้ใน สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง เป็นอำนาจของมหาเทรสมาคม
ที่จะประชุมกันเพื่อดำเนินการ
หากประชุมแล้วต้องเสนอมาที่นายยกรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบ
เพราะกรณีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
ภายหลังทรงลงพระประมาพิไทยต้องมีการประกาศสถาปนา

สมเด็จพระสังฆราชจะมีพระฐานะนุกรมหลายรูป
ซึ่งต้องตั้งพร้อมกันและต้องมีอาลักษณ์อ่านประกาศ
ตลอดจนต้องประกอบพระราชพิธีในพระอุโบสถ
พระวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือในพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยเป็นต้น
ขั้นตอนที่สามคือเป็นขั้นตอนของพระราชอำนาจครับ
ด้านของนายเสถียรพงศ์วรรณปกราชบัณฑิตสาขาศาสนศาสตร์
เห็นว่าหากมีการเสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่

เพราะมีความอาวุโสและมหาเทราสมาคม

ทุกอย่างต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติสงฆ์
ระบุว่าต้องเป็นสมเด็จที่มีอาวุโสสูงสุด
โดยสมณศักดิ์ที่ไม่ใช่พรรษา
ส่วนกระแสต่อต้านหรือข้อกรหาใด
รวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนั้น
ต้องปล่อยให้เป็นทางโลกเป็นผู้พิจารณาตัดสิน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใด

แล้วก็ต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ